น้องชมพู่เคยซื้อต้นหอมมาทำกับข้าวไหม

ต้นหอมเป็นต้นสูงยาวสีเขียว

แต่พ่อค้าเขาเอามือไปรูปต้นหอม
สีฟ้ามันหลุดติดมือออกมา
ทำไมต้นหอมมันถึงมีสีฟ้าไปดูครับ
ทุกคน

สวยนะคะ ดูดีๆค่ะ

ผสมสีมาเยอะๆคนกินระวังด้วยนะคะ นี่
ดูมือค่ะ ดูมือเลยค่ะ
หอมเกิดอะไรขึ้นกับหอม

ผมเชื่อนะคุณผู้ชมที่ดูภาพนี้อยู่ตอนนี้
ก็คิดว่าเฮ้ยที่ผ่านมาฉันล้างต้นหอมดีหรือเปล่า
สีฟ้าคือตัวต้นเรามองไม่ออก
แต่พอเอามือลูบพ่อค้าสาธิตเอามือลูบปื๊ด

อันนี้พ่อค้าตลาดสี่มุมเมืองที่ปฐุม
เขาหยิบต้นหอมกำใหญ่ออกมาแล้วเอามือลูบปรากฏว่ามีสีฟ้าติดมือออกมา
ก็เลยเอาคลิปนี้ฝากมาให้ถึงผู้บริโภค
หลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ไปคนไปคอมเมนต์เยอะ

แล้วมันเป็นผงสีน้ำเงินน้ำเงินมันจะเคลือบบริเวณผิวของต้นหอม
ขณะเดียวกันหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะคุณเห็นเชือกฟางสีฟ้าไหม

สีจากเชือกฟางมันตกหรือเปล่ามันเป็นไปได้ทั้งหมดทั้งมวล

มันจะส่งสารอะไรออกมาเป็นสีฟ้าหรือเปล่า

เออเอ้าถามอาจารย์ออสดีกว่าอาจารย์สงสัยมากเลย
อาจารย์ออสนะฮะอาจารย์วิรชัยพุทธวงศ์อาจารย์ ประจำที่มเกษตรเนี่ยนะ

ที่เกษตรกรนิยมใช้ฉีดพ่นต้นหอม
มันทำให้ไอ้สีมันติดอยู่ที่ใบต้นหอม
เวลาเราไปกินต้นหอมแนะนำเลยนะย้ำขีดเส้นใต้ใหญ่
ล้างน้ำให้สะอาดเพราะยาตัวนี้มันกินไม่ได้
ซื้อต้นหอมไปซื้อผักอะไรไปล้างให้สะอาดฟังเสียงอาจารย์ออสครับ
ตัวนี้ก็เป็นสีที่เกิดจากยาต้านเชื้อรานะครับที่ชื่อว่า ยาแมนโคเซป
แมนโคเซปเป็นยาต้านเชื้อราที่เกษตรกรนิยมใช้กัน
รับประทานไม่ได้นะครับรับประทานเข้าไปอันตรายนะครับเพราะฉะนั้นต้องล้างออก
นะครับ แล้วก็วิธีล้างให้สะอาดก็ใช้อุปกรณ์ช่วย
เหมือนที่อาจารย์ออสบอกนะครับผงฟูหรือว่าด่างทับทิมนะครับ
เป็นว่าไม่ใช่ต้นหอมสายพันธุ์ใหม่ไม่ใช่ต้นหอมย้อมแมว
แต่เป็นสารกันเชื้อราดังนั้นซื้อผักอะไรมา
ต้นหอมหรืออะไรก็ตามทีล้างเยอะล้างให้สะอาด
แล้วเอาลองเอามือรูปซิว่าไอ้สีฟ้ามันยังมีอยู่ไหม
มันกินไม่ได้มันเลยมันทำให้ผักสวยงามเพราะมันไม่ปราศจากเชื้อราไง